วันนี้ให้คุณผู้ชมตัดสินว่า
ขนที่ผู้หญิงคนนี้ดึงขึ้นมาเนี่ย

ลูกค้าผู้หญิงชายคู่หนึ่ง

แต่ว่าก่อนอื่นไปดูข่าวนี้ก่อนเดี๋ยวผมข้ามข่าวคุณใช่ไหม

ดูสิ่งที่ผู้หญิงคนเสื้อดำเขากำลังจะทำ
นี่ฮะคุณผู้ชมว่าเขาดึงขนอะไรออกมา
บ้างก็บอกว่าเป็นขนที่อวัยวะเพศ
ก็บอกว่าเป็นขนขาบ้างบ้างก็บอกว่าเป็นขนหน้าแข้งบ้าง
อันนี้เป็นพฤติกรรมของลูกค้า นั่นสิ แต่คือยกยกขาขึ้นด้วยนะ
นี่เราพยายามดูอยู่ว่าเธอไปดึงขนอะไรมาแล้วก็ไปใส่ในจานอาหาร
ซึ่งเป็นร้านอาหารอินเดียที่พัทยาทำเสร็จปุ๊บไปบอก
คนในร้านว่าเนี่ยอาหารคุณมีขน ขอกินฟรี

เป็นชาวต่างชาติชายหญิงคู่หนึ่งนั่งทานอาหารอยู่ที่ร้านอาหารบนโต๊ะ

เป็นผู้หญิงชาวต่างชาติหันไปคุยกับผู้ชายอยู่สักพักหนึ่ง
แล้วก็เอามือล้วงไปที่ต้นขาเนี่ยฮะ
ล้วงเข้าไปแล้วก็พยายามถอนเส้นขนบางอย่างออกมา
หลายครั้งหลายเส้นแล้วก็ไปใส่ไว้ในจานอาหารครับ

เหมือนตอบว่าเขาดูสิเนี่ยมีเส้นอะไรอยู่ในอาหารฉันเนี่ย

คือสุดท้ายแล้วมันคือเลขกลคุณผู้ชมมันเป็นกลงของลูกค้า
คู่นี้เขาต้องการจะกินฟรีแล้วก็เหมือนแบบขอส่วนลด

แล้วก็เจ้าของร้านเขามีวงจรปิด
เขาเลยเอาคลิปนี้ไปโพสต์เอาไว้เขียนข้อความประกอบกับคลิปนี้
เขาเขียนเป็นภาษาอังกฤษนะฮะเราแปลมาให้
ฉันเป็นเจ้าของร้านอาหารอินเดียเล็กในพัทยา
มีลูกค้าเข้ามากินอาหารโปรดดูว่าเป็นมิจฉาชีพหรือเปล่า
เพราะพวกเขากินอาหารจนเสร็จแล้วแอบหยิบเส้นขนของตัวเอง
ลักษณะคล้ายกับเส้นผมอะไรบางอย่างลงไปในอาหาร
แล้วทำทีต่อว่าทางร้านเพื่อต่อรองราคาอาหารที่กินไป
ทันทีที่คลิปนี้ถูกแชร์ไปผู้ประกอบการก็หลายแห่งเหมือนกัน
บอกว่าไม่ใช่ครั้งแรกมีคนไปเม้นตอบว่า
เนี่ยพฤติกรรมของชายหญิงคู่นี้ไม่ใช่ครั้งแรก
เคยไปกินในร้านอื่นในพัทยาแล้วหลายร้านแล้วก็ไปทำแบบนี้
สุดท้ายเจ้าของร้านแก้ปัญหาด้วยกันยอมไป
ลดให้บ้างก็ให้กินฟรีบ้างลดราคาให้คือไม่อยากจะเป็นเรื่องเป็นราวอะไรกัน
แต่สุดท้ายมันเป็นพฤติกรรมที่ทำบ่อย
แล้วก็เรียกร้องขอกินฟรีแบบประจำเลย
ซึ่งมันเป็นเว็บไซต์ที่นักท่องเที่ยวทั่วโลกเขาจะใช้กัน

เขาเลยต้องเอากล้องวงจรปิดมายันแบบนี้ค่ะ
เพราะมันเสียชื่อเสียงร้านเขา

คดีนะมีกล้องวงจรปิดเอาไว้นะ
แต่เราก็ไม่แน่ใจว่าเขาไปดึงขนตรงโคนขาตรงหน้าแข้งหรือตรงอะไรออกมานะ
ภาพมันก็เห็นตรงแบบระหว่างขานะ

เอาเถอะค่ะขนอะไรก็ไม่น่าทานทั้งนั้นน่ะนะคะ ครับ